ตั้งแต่สายสายวันพุธที่ผ่านมา
คือที่บ้านก็คาดว่าจะเดินออกจากบ้านแล้วก็
พลัดตกแม่น้ำหลังบ้านไป

เจอน้องจมน้ำเสียชีวิตจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
น้องนี่ แม่บอกได้
ลูกเอ้ยเราไม่อยู่กับตาก่อนถ้าตาไปเกิดนะลูกเอ้ย
ทำความดีเสียหลาดนะผมไปทำแล้วเออ
ไปรับคนพิการต้องมาเป็นไข้ถ้าทำความดีผมไม่ทำแล้ว เลี้ยงทุกวันไม่เห็นไม่ไม่
ดพัดใส่ตาเลย ให้พ่อแม่มันเลี้ยงยังไม่ไว้ใจเลย ไม่มีกระตา ทำไมอยู่กับตาก็ลงอะ ตาคุณตา ทำไมไม่อยู่กับตาก็ลง ตาครับตาครับเข้ามานั่งในบ้านก่อนครับ
คุณตาเสาคำนะฮะ เป็นตาแท้นะฮะ เลี้ยงน้องน้ำเมยมาตั้งแต่เกิดนะฮะ
หลังจากที่เห็นเจ้าหน้าที่เขาไปเจอร่างน้องในคลองหลังบ้านแม่น้ำลบบุรีนะ
หลังบ้านเนี่ย ร้องไห้แทบขาดใจ ค่ะ คุณตาทำใจไม่ได้อะ
แล้วก็สุดลงไปนอนกองกับพื้นเลย คือคุณตาแทบจะตีอกชกหัวเลยจริงจริงนะคะ
เมื่อสักครู่นี้อะ นี่ฮะ หากันอยู่สองวันนะครับ คือมุมนึงเนี่ย
ทางครอบครัวทางญาติญาติก็ยังมีความหวังเพราะยังไม่เจอร่างน้อง ค่ะ
แม้จะคิดว่าเดินแล้วมาพลัดตก แม่น้ำหลังบ้านไป แต่อาจจะเป็นใครมาแอบลักพาตัว
หรือว่าเดินหายไปไหนหรือเปล่า แต่วันนี้ฮะภาพซ้ายมือครับทุกผู้ชมครับ
ทางเจ้าหน้าที่ของร่วมกระตันยูลบบุรีเนี่ย ที่ออกค้นหาน้องอยู่ทุกวันเนี่ย
วันนี้ไปเจอร่างน้องน้ำเมยนะฮะเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบเก้าเดือน
วันนี้ลอยน้ำขึ้นมาฮะ ไม่ไกลจาก จุดที่บ้านเลยนะฮะ
ห่างจากริมตลิ่งหลังบ้านแค่สิบเมตรเท่านั้น
แต่หากันอยู่สองวันนี้ไม่เจอนะครับแต่วันนี้ร่างน้องลอยน้ำขึ้นมา
น้องน้ำเมย หายออกไปจากบ้าน ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้า
วันพุธยี่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมา ก็อย่างที่เราตามข่าวกันมาตลอด
วันนั้นคุณพ่อคุณแม่ทำงานโรงงานกลับมาบ้านออกกะเช้ามา
มาถึงบ้านคุณแม่ก็ไม่ค่อยสบายขึ้นไปนอนชั้นบน
คุณพ่อของน้องน้ำเมยก็ นอนกอดลูกสาวคนเล็กนะมีพี่สาวอายุแปดขวบ
นอนกอดน้องน้ำเมยลูกสาวคนเล็กวัยขวบเก้าเดือนอยู่ในอ้อมกอดอ้อมแขนของตัวเอง
สะดุ้งตื่นมาเอ้าลูกสาวหายไปไหน หายไปจากอกเลยอะ
เมื่อกี้ยังนอนอยู่ด้วยกันยังนอนเล่นมือถือของพ่ออยู่เลย เดินหายังไงก็หาไม่เจอ
ทีแรกคิดว่าเดินตามแมวไปไหนหรือเปล่าแมวตัวโปรดที่บ้าน
หันไปเจอแมวเอาแมวยังอยู่ที่บ้าน มาถามคุณตาคุณตานี่จะอยู่บ้านในสุด ค่ะ
มีบ้านคุณป้าบ้านคุณพ่อคุณแม่แล้วก็บ้านคุณตาเนี่ยฮะอยู่หลังในสุด
คุณตาบอกปกติน้ำเมยหลานสาวก็จะเดินมาหาตาอยู่ตลอดอยู่แล้ว
แต่วันนั้นวันเกิดเหตุคุณตาบอกตาก็ไม่สบายเหมือนกัน
ตาก็นอนหลับ มารู้ข่าวอีกทีเขาก็ตามหาหลานสาวกันเนี่ยฮะ
แล้ววันนี้เจอร่างจมน้ำจริงนะครับ
เจอวันนี้ตอนเก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับ
ร่างของน้องน้ำเมยเนี่ยลอยน้ำขึ้นมาห่างจากตลิ่งหลังบ้านแค่สิบเมตร
ถ้าห่างจากบ้านก็คือห้าสิบเมตรนะครับ
สภาพศพของน้องน้ำเมยเจ้าหน้าที่บอกว่า
ตอนที่เจอเนี่ยสภาพคว่ำหน้าแขนกับขาเนี่ยกางออกนะฮะ
ใส่เสื้อสีขาวกางเกงขาสั้นสีรุ้ง
เป็นเสื้อผ้าชุดสุดท้ายก่อนจะหายไปจากบ้านตรงกับที่คุณพ่อคุณแม่บอกเอาไว้
หลังจากที่ ได้รับการแจ้งข่าวว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเจอร่างของลูกสาวแล้ว
พ่อแม่แล้วก็พี่สาววัยแปดขวบของน้องน้ำเมย ก็รีบมาที่ริมตลิ่ง ที่แม่น้ำหลังบ้าน
เมื่อวานคุณแม่ก็นั่งเรือหาลูกสาวทั้งวันอยู่เหมือนกัน ค่ะ
พอได้รับการแจ้งข่าวคือความจริงเนี่ย พ่อแม่แล้วก็พี่สาวกำลังจะไปวัดนะฮะ
เช้าวันนี้จะไปถวายสังขทานที่วัด เพื่อทำบุญหวังจะให้เจอลูกสาว
ยังไม่ทันไปวัดเลยครับ เขาแจ้งข่าวมาว่าเจอร่างน้องน้ำเมยแล้ว
คุณแม่บอกว่าเมื่อคืนนี้มีเพื่อนคนหนึ่งอยู่กรุงเทพนะไลน์มาบอกบอกฝันเห็นน้องน้ำเมย อยู่ในน้ำข้างกอไผ่หลังบ้าน
ก็เลยเชื่อว่าถ้าลูกจมน้ำจริงก็คงอยู่แถวบ้านนี่แหละ สุดท้ายก็คือลูกอยู่แถวนี้จริง ค่ะ
ทางคุณแม่บอกว่า เชื่อว่าลูกสาว คงถึงคราว ที่เขาจะเอาไปจากพ่อกับแม่
มีเพื่อนฝันว่าน้องอยู่ในน้ำตรงกอไผ่ตรงนี้หลังบ้านเพื่อนบอกว่าไม่ได้พูดให้ใจเสีย
หนูก็ใจฝ่อตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าแล้วว่าแล้วก็มั่นใจในคำพูดเพื่อนด้วยว่าน้องอยู่ตรงนี้
มันก็ไม่ได้โทษใครแบบว่ารักกันทุกคนไม่มีใครอยากให้เกิด
ดีใจที่เจอน้องแล้วดีใจที่ได้เกิดเป็นแม่น้องได้ดูแลน้องแล้วหนูก็มั่นใจ
หนูดูแลลูกหนูเต็มที่คนนี้หนูแลเต็มที่
หนูไม่หวังค่ะหนูไม่ได้โทษใครเลย ทุกอย่างหนูพูดกับพี่ตอนเช้าคือทุกอย่างมันเปิดทางทำให้เป็นไปอย่างนี้พี่

เจ้าหน้าที่ที่มาช่วยค้นหาน้องน้ำเมยในแม่น้ำหลังบ้านนะครับบอกว่า
เช้าวันนี้นำเรือและกำลังเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบจุดเดิมนะฮะที่เป็นจุดต้องสงสัย
เนื่องจากริมตลิ่งหลังบ้านเนี่ยเป็นจุดที่สันนิษฐานว่าน้อง จะเดินมาแล้วก็ มาตกลงไปในแม่น้ำตรงจุดนี้ ค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีผักตบชาวาแล้วก็วัชพืชเยอะมาก การค้นหาวันนี้ก็ทำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อืม
แล้วก็เจอร่างน้องนะครับซึ่งจุดที่เจอร่างน้องเป็นจุดที่น้ำลึก สองเมตรกว่า
คาดว่าตอนที่น้องเดินมาแล้วก็พลัดตกลงมาในแม่น้ำเนี่ยน่าจะจมดิ่งลงไปใต้น้ำทันที
ไม่ถูกน้ำพัดไปไหนก็น่าจะติดพวกวัชพืชที่ใต้น้ำอยู่แล้วก็พอผ่านมาสองสามวันเริ่มขึ้นอืดก็เลยลอยขึ้นมานี่นะ
แต่วันแรกที่ไม่เจอร่องรอย รอยเท้าหรือว่าการพลัดการลื่นถลายลงไปเลยเนี่ย อาจจะเป็นเพราะฝนตกลงมาด้วย
มันก็เลยทับรอยไปหมด ชาวบ้านบอกว่าเมื่อเช้าเดินมาทิ้งเศษอาหารทิ้งขยะ แถวแถวจุดทิ้งขยะริมตลิ่งแถวนี้นะฮะ
ซึ่งตลิ่งบ้านของชาวบ้านเนี่ยก็อยู่ติดกับตลิ่งหลังบ้านของพื้นที่บ้านน้องเมยได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมานะฮะ
ก็เป็นช่วงเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังมาหาน้องเมย์เพิ่มเติมพอดีนะครับยังบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าได้กลิ่นเหม็นเน่า
เจ้าหน้าที่ก็เลยเร่งควานหาตรงจุดที่ได้กลิ่นโชยมา แล้วก็เจอจริงๆนะครับซึ่งชาวบ้านบอกว่าก็สงสารเด็กมาก
เพราะความจริงก็เป็นลูกหลานกันอยู่แถวนี้ทั้งหมดนั่นแหละวิ่งเล่นกันอยู่แถวนี้ทั้งนั้น
ค่ะ ย้อนกลับไปก่อนที่จะพบศพของน้องน้ำเมยเนี่ยนะคะทีมข่าวเราเนี่ยไปเจอเหตุการณ์บังเอิญขึ้น
คือคุณระวีการผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอะค่ะบอกว่าทีมข่าวเนี่ยพูดถึงน้องน้ำเมยแล้วก็มีการโยนตุ๊กตาหมีของเล่นเด็กที่ถูกทิ้งอยู่แถวนั้นลงไปในน้ำ
แล้วก็พูดทำนองว่าน้องน้ำเมยอยู่ไหนลูกกลับบ้านนะ แล้วตุ๊กตาตัวที่โยนลงไปในน้ำอะค่ะ มันลอย ไหลย้อนสวนกับกระแสน้ำไปทางฝั่งขวา
ซึ่งตรงนั้นน่ะ คือจุดพบศพน้องน้ำเมยค่ะ ลอยทวนน้ำเขาว่าแบบนั้นนะคะ ลอยทวนน้ำเลยเหรอ โอ้โห
คือหลังจากที่ทีมข่าวเดินทางออกจากบ้านมาสิบนาทีก็ได้รับรายงานเลยว่า เจอร่างน้องแล้วเนี่ยมาอยู่จุดเดียวกันตรงนี้เลยค่ะ ครับ
ท่านผู้ชมครับ ทางตำรวจสภ.บ้านกลุ่มนะฮะเจ้าของพื้นที่ หลังจากได้รับแจ้งว่าเจอศพน้องน้ำเมยแล้วก็มาตรวจสอบสภาพศพตามขั้นตอนนะครับ
แล้วก็ได้สอบถามทางครอบครัวทางคุณพ่อคุณแม่ ว่าติดใจเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตหรือไม่อย่างไร
แต่ทางครอบครัวก็ยัง ทำใจไม่ได้ยังโศกเศร้าเสียใจอยู่นะฮะ โดยเฉพาะพี่สาวอายุแปดขวบของน้องน้ำเมยก็คือน้องน้ำมนต์ ร้องไห้ กอดคุณย่าอยู่ตลอดเวลา
เจ้าหน้าที่ก็ได้ นี่ฮะ
น้องน้ำมนต์กับคุณย่านะฮะ คุณแม่ก็อยู่ข้างหลัง
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างน้องน้ำเมยขึ้นเรือนะครับเพื่อเคลื่อนย้ายไปขึ้นท่าน้ำวัดโบสถ์นะฮะ
แล้วก็นำขึ้นรถตู้ไปโรงพยาบาลพระนารายมหาราชเพื่อชนะสูตรตามขั้นตอนนะครับ
ตามขั้นตอนก็ต้องชนะสูตรให้สิ้นสงสัยแหละ ว่ามีร่องรอยอย่างอื่นหรือไม่นอกจากการจมน้ำเสียชีวิต
หลังจากชนะสูตรเสร็จก็จะส่งศพให้ญาติ ไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไป
คุณปู่คุณย่าน้องน้ำเมยบอกว่าตอนแรกไม่คิดว่าน้องเนี่ยจะเดินมาถึง แม่น้ำหลังบ้านได้
แต่วันนี้เจอร่างน้องแล้วก็ต้องเชื่อแหละว่าเด็กเดินมาได้จริงเด็กหนึ่งขวบเก้าเดือน
เชื่อว่าหลานอาจจะเดินตามสุนัขหรือตามแมวแล้วก็เดินมาถึงริมตลิ่งแล้วก็พลัดตกลงไป
ซึ่งเป็นช่วงที่ไม่มีใครเห็นนะฮะ ตอนนี้คุณปู่คุณย่าบอกว่าไม่ติดใจเรื่องที่ว่ามีคนมาอุ้มน้องแล้วก็ลักพาตัวน้องไปแล้วนะครับ
เพราะยังไงก็เจอหลานสาวแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ที่ช่วยกันตามหาหลานสาว เหตุการณ์แบบนี้ เชื่อว่าคงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
สงสัยไม่ได้ ว่าเด็กผู้หญิงอายุหนึ่งขวบเก้าเดือนจะเดินจะวิ่งได้เก่งขนาดไหน
นี่ฮะถ้าดูจากคลิปในกล้องวงจรปิด เป็นคลิปสุดท้ายที่น้องมาซื้อของกับที่บ้านนะนะ นี่วิ่ง ค่ะ
คือน้องน้ำเมยเขาเดินเขาวิ่งคล่องแล้ว ใช่นี่นี่วิ่งปรู๊ดเลยเห็นไหมคะ

เพราะฉะนั้นคือไม่ใช่แค่ว่าเพิ่งหัดเดินแล้วก็ต่อแตะต่อแตะ
น้องวิ่งได้เดินได้เร็วเลยอะค่ะ จนพี่ต้องวิ่งจับเนี่ยนะฮะ

ท่านผู้ชมครับ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะครับ ที่บ้านคุณตาคุณยายของน้องน้ำเมย
วันนี้ทางครอบครัวนิมนต์พระมา มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องน้ำเมยนะฮะ
บ้านคุณตาคุณยายนี่เป็นบ้านหลังสุดท้ายที่อยู่ติดกับ ริมตลิ่งแม่น้ำติดกับแม่น้ำเลย ค่ะ
ขึ้นไปด้านบนเนี่ยเป็นบ้านของน้องน้ำเมยที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาว
ขึ้นไปด้านบนสุดมีอีกหลังหนึ่งคือของคุณป้า นี่ฮะก็จุดธูปกัน แล้วก็ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณคุณตาก็นำขวดนม มาจุดธูป
เชิญดวงวิญญาณหลานสาวด้วยนะครับ บอกว่าจะพาไปวัดบ้านดาบ เกิดชาติหน้าก็ขอให้มาเป็นตาหลานกันอีก
บอกให้ไปวัดเถอะนะลูกอยู่ในน้ำเนี่ยมันหนาวไปอยู่วัดกัน
มีอยู่ช่วงหนึ่งคุณตาถึงกับตัดเพาะนะฮะ ว่าทำไมถึงอยู่กับตาได้แค่นี้นะครับ
ทำไมเจ้าที่เจ้าทางไม่เอาตาไปแทนตาเนี่ยหกสิบกว่าแล้ว คือถ้าจะเอาใครสักคนเนี่ยมาเอาตาไปแทนดีกว่า
แล้วก็ร้องไห้ออกมานะฮะ คุณตาบอกว่าวันที่หลานสาวหายตัวไปเนี่ย
วันพุธที่ผ่านมา คุณตาเองก็ป่วย ป่วยแล้วก็หลับ
คือตอนนั้นเหมือนกับแววว่าได้ยินเสียงหลานเรียก เรียกตา อืม ค่ะ
แต่ไม่ได้ออกมาดูเพราะว่าคิดว่ามันคือมันแว่วแล้วป่วยอะแล้ว แล้วนอน หลับอยู่อะ คุณ ตาป่วยสลึมสลือเนาะ
ได้อะไรตาจะให้จะไปแช่น้ำนานไปวัดลูกไป บาปนะ เกิดมาชาติหน้าชาติใดขอให้เป็นลูกตานะลูกนะ
เจ้าที่เจ้าทางเอาเอาผมไปแทนลูกผมได้ไหม
วันนี้การเชิญวิญญาณน้องน้ำเมยคุณพ่อคุณแม่
ไม่ได้ร่วมพิธีด้วยนะครับเพราะว่า ไปกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ในการนำร่างของลูกสาวเนี่ย ไปชนะสูตรตามขั้นตอนอย่างละเอียดที่โรงพยาบาล
ไปดูบรรยากาศที่ห้องนอนของน้องน้ำเมยกันหน่อยนะอยู่ชั้นล่างของบ้านนะคะ
ครอบครัวก็พาทีมข่าวเราไปดูนะข้าวของของน้องเนี่ยยังอยู่ครบหมดทุกชิ้นนะคะ ครับ
โดยเฉพาะตุ๊กตากับนกหวีดซึ่งเป็นของเล่น ชิ้นโปรดของน้องน้ำเมยนี่ค่ะ
วางอยู่จุดเดิมทุกอย่างเลยแล้วคุณพ่อเองก็สาธิตให้ดูด้วยนะคะว่าเนี่ย
ตอนที่นอนเล่นโทรศัพท์มือถือกันอยู่กับลูกอะนอนแบบนี้เลยนอนท่านี้เลย
ก่อนที่พ่อจะผลอยหลับไปแล้วลูกสาวเนี่ยตื่นมาอีกทีก็ไม่เจอตัวแล้วอะค่ะ
นี่ของเล่นของน้องนะคะ ส่วนเจ้าสตางค์แมวโปรดของน้องน้ำเมยนะคะ
หลังจากที่น้องน้ำเมยหายจากบ้านไปเนี่ยนะจนมาเจอเป็นศพเนี่ย
เขาบอกเจ้าสตางค์กลายเป็นแมวขี้กลัวไปเลยอะใครเล่นใครจับใครอะไรกลัวไปหมดเลยอะค่ะ
ซึ่งจริงก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ นี่ ปกติจะ เป็นเพื่อนซี แมวตัวโปรดของน้องน้ำเมยเลย
ใช่ก็ไปไหนไปกันนะคะนี่นี่เห็นไหมกลายเป็นแบบว่า กลัวคนไปเลย
ตอนที่น้องน้ำเมยยังอยู่แล้วก็ถ่ายรูปกันไว้เนี่ย เขาจะใกล้ชิดกับแมวตัวนี้มากนะ ค่ะ อืม
ทีแรกยังคิดว่าเอ๊ะวิ่งตามแมวตัวนี้ไปหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าน้องไม่อยู่อะนะคะ นี่เห็นไหมสภาพนอนแบบนอนบนพุงแมวเลยแหละ นี่เห็นไหม
นอนด้วยกันอะ เล่นด้วยกันนอนด้วยกันอยู่แบบนี้ค่ะ
นี่ตอนนี้ดูกลัวคนไปเลย
อาจจะเพราะว่าคนเยอะหรือเปล่าเพราะว่าคนไปทำข่าวเยอะปกติเจอแต่คนในครอบครัวอะไรแบบเนี้ย
แล้วเขาสนิทกับน้องละเมยไง แต่เดี๋ยวก็ต้องดูแหละหลังจากนี้ไม่ได้เจอน้ำเมยมาหลายวันมันจะเป็นยังไง
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ก่อนที่จะเจอร่างของน้องน้ำเมยเนี่ยนะฮะ
แปดโมงเช้าเนี่ยแปดโมงกว่าๆคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา ที่ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ
ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องน้ำเมย คือตอนนั้นคุณแม่ก็
ก็ยังมั่นใจแหละว่าลูกสาวคงอยู่แถวนี้ ไม่ได้ไปไหนไกล
หมายถึงว่าถ้าเกิดจมน้ำก็คงไม่ได้ถูกน้ำพัดพาหรือว่าลอยไปไหนไกล ค่ะ
แล้วก็ยังเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นดวง ที่น้องน้ำเมยจะถูกพรากจากอกพ่ออกแม่ไป
เพราะเหตุการณ์ทุกอย่างมันประจวบเหมาะเหลือเกิน มันทำให้น้องน้ำเมยเนี่ย
เดินออกจากบ้าน แล้วหายไปโดยที่ไม่มีใครรู้ใครเห็นเลย วันนี้เราสอบถามพ่อกับแม่ของน้องน้ำเมยนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย เออประตูบ้านเนี่ยที่ว่านอนกันอยู่ไม่ได้ปิดประตูเหรอ
พ่อกับแม่ยืนยันนะครับว่าประตูเนี่ยเปิดเอาไว้ทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน นะฮะ
ซึ่งถ้าประตูปิดอยู่ยังไงลูกสาวก็เปิดไม่ได้เปิดไม่เป็น ค่ะ
แต่วันนั้นที่กลับมาเนี่ยคือออกงานมาแล้วก็ออกกะเช้ามามาถึงบ้านก็เช้าเช้าแล้วก็เข้านอนกันก็
เนี่ยก็เปิดประตูบ้านทิ้งไว้เพราะว่ามันไม่ใช่ตอนกลางคืน เชื่อว่าลูกสาวจะออกก็คือประตูหน้าบ้านที่เดินออกไป
ตอนที่หลับอยู่กับพ่อข้างล่างแล้วพ่อหลับอยู่แล้วลูกสาวก็คงลุกขึ้นมาแล้วก็เดินออกไปเลย นี่ตรงนี้นะฮะ
ที่สำคัญคือเวลาน้องน้ำเมย เจอแมวตัวโปรดคือเจ้าสตางค์เนี่ยนะครับ
น้องน้ำเมยเขาจะรักแมวตัวนี้มาก ต่อให้เขาถืออะไรอยู่ในมือเนี่ย
เขาจะเดินเข้าไปหาแล้วไปอุ้มแมวนะฮะ เพื่อจะอุ้มเจ้าสตางค์เนี่ย
มาหาคนในบ้านหาพ่อหาแม่หาใครก็ตามในบ้านที่เจอเพื่อชวนให้มาเล่นกับแมว
วันนั้นตอนที่พ่อกับแม่ตื่นมาเจ้าสตางค์ก็ยังอยู่ในบ้าน ไม่ได้ออกไปนอกบ้านเลย
แม่บอกว่าตอนแรกคิดว่าจะเอาแมวไปปล่อยด้วยซ้ำ เพราะกลัวว่าน้องน้ำเมยเนี่ยจะเดินตามแมวแล้วก็หายไปจากบ้านนะ
แต่สุดท้ายมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนที่เดินออกไปเนี่ย
ได้ตามแมวไปหรือไม่อย่างไร อาจจะตามไปแล้วสตางค์กลับมาก่อนหรือว่าสตางค์ก็ไม่ได้ไม่ได้ ค่ะ
ไปไหนหรอกแต่น้องน้องน้ำเมยเดินออกไปเอง พ่อกับแม่น้องน้ำเมยเชื่อว่าน้องน้ำเมยต้องเดินออกทางประตูหน้าบ้าน
แล้วก็ไปทางบ้าน ของคุณตาที่อยู่ใกล้กับตลิ่งแม่น้ำลบบุรี
ซึ่งทางเดินมันจะค่อนข้างลำบากนะฮะ มันไม่ใช่ทางที่เดินไปยังริมตลิ่งได้โดยตรง
ต้องเดินเข้าไปทางข้างบ้านญาติด้วยก่อนจะถึงริมตลิ่ง
พอถึงริมตลิ่งเนี่ยมันจะลาดชันเลย อีกทางหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือน้องน้ำเมย
เดินออกจากบ้านแล้วก็เดินตรงผ่านหลังบ้านญาติอีกหลังนึง ซึ่งจะเดินยากกว่าอีกนะฮะ
เพราะว่าต้องเดินผ่านสารพระภูมิแล้วก็กองไม้ด้วยแล้วผ่านห้องน้ำด้วย
ก่อนจะไปถึงริมตลิ่ง นี่คุณระวีการก็ลองดูว่า ไปทางไหนได้บ้าง
ถ้าออกจากประตูหน้าบ้านแล้วเดินมาทางนี้เลยเนี่ยถึงบ้านตา นี่ฮะ
แต่วันนั้นกับวันนี้ไม่แน่ใจว่าสภาพดินโครนฝนตกจะเหมือนกันหรือไม่อย่างไรนะครับ
แต่เส้นทางจะเป็นทางนี้ มีอีกทางหนึ่งนะฮะถ้าน้องน้ำเมยเดินตรงออกมาจากบ้านตัวเอง
ตรงมาที่บ้านญาติแล้วเดินตรงผ่านห้องครัว ก็จะเป็นทางตรงกับประตูหลังบ้าน
โต๊ะทำครัวไปถึงริมตลิ่งได้ ซึ่งจุดตรงนี้ก็ อาจจะเป็นไปได้
คุณพ่อคุณแม่บอกนะฮะที่จะเดินผ่านทางนี้ เดินมาเรื่อยๆแต่ทุกจุดเนี่ยพอมาถึงริมตลิ่งเนี่ย
มันจะลาดชันแล้วตกลงไปได้ทันที คุณแม่น้องน้ำเมยบอกว่าไม่ว่าจะมาจากทางจุดไหนเนี่ย อืม
ถึงริมตลิ่งเนี่ย ตกแน่นะฮะเพราะว่ามันลาดชันแล้วก็เต็มไปด้วยหญ้าผักตบชวาต่างๆ
หลังจากที่พบศพน้องน้ำเมยนะครับคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
ได้ ลองจำลองเหตุการณ์นะครับว่าถ้าเด็กตัวเท่าน้องน้ำเมย
สูงประมาณเก้าสิบเซนติเมตรนี่ฮะ ขวบกว่าๆสองขวบเนี่ยนะฮะ ตัว
เท่าเท่ากันเนี่ยถ้าไปถึงริมตลิ่งเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดินจากบ้านไปริมตลิ่ง
พบว่าเด็กเดินได้สบายนะฮะ เดินได้เลยนะครับ
ไม่เหนื่อยไม่หอบอะไร แล้วตามภาษาเด็กเลยนะครับ
พอมาถึงแถวริมตลิ่งเห็นน้ำนี่นะ
เห็นปลาตัวเล็กตัวน้อยอยู่ในน้ำเขาจะตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นกับสิ่งที่เห็นแล้วพยายามจะวิ่งเข้าไปใกล้ใกล้หะ
ใกล้ปลาใกล้น้ำเลยนะฮะ
ซึ่งพอไปถึงริมตลิ่งเนี่ยดินลาดชันเลย
คือขนาดมาด้วยกันแล้วคุณพ่อคุณแม่อนุญาตมาด้วยกันหมดนะฮะ

เพราะคุณพ่อคุณแม่บอกก็อยากจะมาดูเหมือนกันเผื่อจะระมัดระวังลูกของตัวเอง
นี่อุ้ยมันถลายจริงเนี่ยเห็นไหม เกือบล้มเนี่ยฮะ
ถลายเลยอะ คุณแม่
คุณแม่บอกว่า พอเห็นข่าวของน้องน้ำเมยแล้วเนี่ยต้องกลับมาระวังลูกตัวเองเลย

ว่ามันเป็นไปได้จริงเนี่ยฮะเห็นไหม
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปจะไม่ให้คลาดสายตาเลยนะครับ
คือการจำลองเหตุการณ์ให้เห็นตรงนี้เนี่ยเพื่อจะเตือนทุกบ้านเลยนะฮะ
เด็กเล็กเนี่ยท่านอย่าคิดว่า น้องเขาไม่สามารถไปไหนไกลได้
ตัวแค่นี้ไปไหนไกลไม่ได้หรอก
นี่ฮะแล้วมาถึงริมตลิ่งเนี่ยเด็กเจอน้ำอะไรเข้าไปเนี่ย
ก็จะพุ่งเข้าหาน้ำทันทีหาปลาทันที
คุณพ่อคุณแม่เขาก็ฝากเตือนมาด้วย
ส่วนบรรยากาศงานศพของน้องเนี่ยนะคะก็จัดที่วัดบ้านดาบ
ในอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีค่ะแน่นอนชาวบ้านญาติญาติ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครอบครัว ร้องไห้กันระงมนะคะ
พอร่างน้องมาถึงที่วัดเนี่ยคุณปู่น้องน้ำเมยก็จุดทูป
ดวงวิญญาณต่อหน้าศพค่ะบอกว่าหลานกลับมาแล้ว
เดี๋ยวจะทำตามพิธีให้ปู่สบายใจแล้วที่ได้หลานกลับมา
ปู่ไม่เครียดเพราะเจอศพหลานแล้ว
กลับบ้านเราแล้วมาทำพิธีนะมาฟังพิธี
นี่ค่ะเห็นไหม เดินนำ ครับ
หลังจากนั้นคุณยายน้องน้ำเมยก็เอานมเปรี้ยว ของโปรดน้องนะ
นมกล่องตุ๊กตาเป็ดสีเหลืองตัวโปรดไปตั้งที่โรงเย็นให้กับน้องค่ะ
ก็บอกว่าเอามาให้ตามที่ได้ฝันเมื่อคืนนี้ เพราะว่าฝันว่าเมื่อคืนน้องน้ำเมยเนี่ยมาบอกว่าอยากกินนมเปรี้ยวค่ะ
ส่วนช่วงเย็นนะคะน้องน้ำมนต์พี่สาววัยแปดขวบ
คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายแล้วก็ชาวบ้านก็มาร่วมรดน้ำศพหน้ารูปของน้อง
แสดงความเสียใจจากการจากไปค่ะ คุณแม่บอกว่าคุณหมอระบุว่าน้องจมน้ำเสียชีวิต
ซึ่งครอบครัวเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ คุณแม่พูดถึงรูปหน้าศพของน้อง
ครับ คุณแม่บอกว่าที่เลือกรูปนี้เป็นรูปหน้าศพเพราะว่าแม่เป็นคนถ่ายรูปนี้เองกับมือ
จะถ่ายได้ไม่นานนี้เองแม่บอกว่าเป็นรูปที่น้องเนี่ยดูสดใสที่สุด
แล้วก็มีความสุขกับการกินข้าวมากที่สุดเพราะว่าน้องอะชอบกินข้าวค่ะ
เนี่ยเป็นภาพน้องมือข้างหนึ่งถือช้อน ลักษณะก็คือกินข้าวอยู่สวมชุดสีออกเขียวๆนะคะ
นี่คุณตาเห็นไหม คุณตาก็คือรักหลานมากจริงนะเลี้ยงมากับมือ
เฝ้าจับเฝ้าจูบรูปภาพหน้าศพของน้องอยู่แบบนี้ค่ะ คุณตาเสาค้ำนะคะ
ลูบไปก็คุยกับหลานไปร้องไห้สะอึกสะอื้นเลยค่ะ
คุณตาบอกรับไม่ได้จริงที่หลานทิ้งตาไปกระทันหันแบบนี้
น้ำเมยเนี่ยเป็นชื่อที่คุณตาตั้งให้นะเพราะว่าตาเป็นคนแม่สอดไงคะ
ก็เลยตั้งชื่อหลานว่าน้องน้ำเมย โดยศพของน้องเนี่ยก็จะสวดอภิธรรมสามวัน
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ
ยังไงก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ